เมื่อวานนี้มีหญิงสาวชาวลาวคนหนึ่งนะฮะเข้าไปแจ้งตำรวจที่จังหวัดขอนแก่น
ที่สพบ้านไผ่บอกว่าเธอเนี่ยมาที่จังหวัดขอนแก่นเพราะว่าถูกผู้ชายไทยคนหนึ่งชื่อว่าในต้น
อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี ล่อลวงให้มาที่นี่ เพราะว่า ติดเงินเธออยู่
รู้จักกันทางสังคมออนไลน์รู้จักข้ามประเทศเลยล่ะเธออยู่ฝั่งลาวนะครับ
ปรากฏว่าให้ยืมเงินไว้ไม่ใช้บอกว่าให้มาเอาที่เนี่ยพอมาถึงปรากฏว่าขี่จักรยานยนต์มารับนะ
แล้วพาเข้าโรงแรมนะฮะแล้วก็ข่มขืนนะครับ ก่อนจะปล่อยทัวร์ออกมาเธอก็เลยมาแจ้งความที่สภ.บ้านไผ่นะครับ
ตกลงแล้วเนี่ยตอนนี้จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
หญิงสาวชาวลาวอายุสิบแปดปีคนนี้มาแจ้งความกับตำรวจสภบ้านไผ่ ว่าถูกชายไทยอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีที่รู้จักกันผ่านทาง เฟซบุ๊ก
หลอกให้เดินทางมาหาที่จังหวัดขอนแก่น บอกว่า เดี๋ยวจะใช้เงินคืนให้พอมาถึงรับแล้วพาเข้าไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
ก่อนจะข่มขืนเธอถึงสี่ครั้ง เธอบอกว่าพยายามสู้เต็มที่แล้วสู้ไม่ไหว โทรศัพท์โทรศัพท์มือถือถูกทุบถูกทำลายหมด ไม่ให้ติดต่อใครเนี่ยนะครับ ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นเฟซบุ๊คชื่อใครสักคนที่จริงใจนี่ แล้วก็ใช้ภาพคนอื่นแล้วก็อ้างว่าตัวเองชื่อบิ๊ก แต่พอตอนไปรับเขาจะเอาเขาไปข่มขืน ถูกต้อง
บอกว่าเป็นเพื่อนบิ๊กไม่ยอมบอกว่าเป็นตัวเองไงใช่ว่าใช้รูปอีกคนนึง โอ้โหแล้ว
คนละหน้าทากันเลยนะรูปโปรไฟล์ใครสักคนที่จริงใจแล้วบอกว่าชื่อบิ๊กเนี่ย
เป็นชายหนุ่มหน้าตาดีส่งข้อความมาพูดคุยกับเธอแล้วก็คุยกันเรื่อยมา
คือคุยกันเมื่อช่วงปลายปีหกหนึ่งเนี่ยนะคุณเขียนมาสอนคุยกันไปคุยกันมาถึงขั้นที่หญิงสาวคนนี้
เขาเลิกกับแฟนอะอืมเขามีแฟนเป็นนุ่มชาวลาวค่ะอ่า
กระทั่งเดือนมกราคมนะครับในบิ๊กทางเฟซบุ๊คคนนี้เนี่ยนะได้ขอยืมเงิน สามพัน บาท
อ้างว่าประสบอุบัติเหตุขับรถไปชน ต้องเอาเงินไปให้คู่กรณี
ก็โอนไปให้สามพันบาทแล้วก็ขอยืมอีกหลายครั้ง
รวมรวมแล้วหนึ่งหมื่นบาทในบิ๊กสัญญาว่าจะคืนให้ในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์
แต่ก็ยังไม่คืน กระทั่งก่อนเกิดเหตุที่ไปถูกข่มขืนเมื่อวานนี้เนี่ย
ผู้เสียหายเดินทางมาซื้อของที่กรุงเทพเพื่อจะเอาไปขายที่สปลาว
ติดต่อกันเหมือนเดิมค่ะแต่คราวนี้ในบิ๊กบอกว่า
นั่งรถทัวร์มาหาที่บ้านไผ่ขอนแก่นก็แล้วกัน
บอกว่าให้นั่งมาเมื่อคืนวันที่ยี่สิบมีนาคมที่ติดต่อกัน
แล้วเดี๋ยวจะคืนเงินที่ยืมไปให้ พอไปถึงบขศที่บ้านไผ่ขอนแก่น
ช่วงเช้ามืดยี่สิบเอ็ดมีนาก็ไปเจอผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ผิวดำ
ขี่จักรยานยนต์มารับบอกว่าชื่อต้น เป็นเพื่อนกับบิ๊ก
ให้มารับไปส่งก็มารับแล้วไปส่งที่รีสอร์ทจุดเกิดเหตุ ค่ะ
เธอบอกว่าเธอไว้เนื้อเชื่อใจ นึกว่าเป็นเพื่อนบิ๊กจริง
จริงแล้วก็คนเดียวกันที่คุยกับเธอทางเฟซบุ๊กอะ
ก็ซ้อนท้ายจักรยานยนต์เข้าไป พอไปถึงรีสอร์ทเข้าไปในห้อง
ก็ไอ้ในต้นนี่แหละที่ขี่จักรยานยนต์มารับอะ
ใช้กำลังปลุกปล้ำเลยแล้วก็ข่มขืนตั้งแต่เช้ามืดยี่สิบเอ็ดมีนาคม
คือเมื่อวานนี้จนถึงบ่ายโมงคมขืนไปสี่ครั้ง
พยายามขัดขืนต่อสู้แล้วแต่สู้แรงไม่ไหว
โทรศัพท์ก็ติดต่อใครไม่ได้เพราะว่าในต้นที่ก่อเหตุเนี่ย
เอาโทรศัพท์ไปแล้วก็ทุบจนพังเสียหายเลย ค่ะ

ที่รีสอร์ทเนี่ยก็เพิ่งเจอเจอกันใช่ไหม

ไม่รู้มันไม่ลังเลอะไรแล้ว
คือมันเชื่อไปแล้วอะหนูคิดว่าเป็นคนนี้

หนูก็เลยถามว่าตัวเป็นคนแถวไหนกันแน่
เขาบอกว่าบ้านเกิดแม่เป็นคนจีนอยู่รามอินทา
ร้อยแปด หนูบอกแล้วบ้านพ่ออะหนูถามเขาบอกว่า

เขาบอกอยู่ขอนแก่นบ้านไผ่

หนูก็เลยบอกว่าอ้าวทำไมต้องไปหา

แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนพี่คืนให้
แล้วพี่ขอยืมอีกสามพันได้ไหม
หนูก็เลยโอนให้สามพันหนึ่งร้อยก็ครบหมื่นหนึ่งพอดี
พอหนูจะกลับบ้านหนูก็บอกว่าหนูจะกลับบ้านนะ
พี่อยากได้ หนูมาอยู่ด้วยจริงนะ
เขาบอกหนูบอกไม่ได้หนูจะกลับบ้านแล้ว

อยู่นี่มาถึงก็ไม่ถึงวันเลยอะ ฮะ
แมนกี้รีสอร์ท

หนูซื้อตั๋วกลับกรุงเทพ

ก็มาอยู่ที่นี่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ใช่ค่ะ
อยู่กี่คืน คืนเดียวค่ะสอง
คืนเมื่อคืนนี้ อืม

ก็เลยเดินทางมาที่ขอนแก่นนะครับ

แต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าไม่มีเงิน
เธอก็เลยบอกว่างั้นก็ขอคืนพันหนึ่งก็ได้
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็ขี่จักรยานยนต์

เธอก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ก่อนจะตัดสินใจมาแจ้งความนะครับตำรวจไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่รีสอร์ทนะครับพบว่า
ก่อเหตุที่อ้างตัวว่าชื่อในต้นเนี่ยนะฮะ ไปไปมาก็คือคนเดียวกับในบิ๊กเจ้าของเฟซบุ๊กใครสักคนที่จริงใจนั่นแหละ ไปใช้รูปร่างของผู้ชายที่หน้าตาดีคนอื่น
มาเป็นรูปโปรไฟล์ในเฟซบุ๊คเพื่อหลอกลวงหญิงสาว
ก็ตรวจสอบจากหมายเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่ขี่เข้ามาเนี่ยฮะ
จนรู้ตัวผู้ก่อเหตุว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอืม
เดี๋ยวท่านรอฟังว่า ในต้นที่ก่อเหตุเนี่ยสารภาพว่ายังไง
คดีนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับเพราะว่านายสุริยงมาผาวงรองกงศูนย์ใหญ่
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยเนี่ยเดินทางมาพบพันตำรวจเอกสุวัสดิ์สมจิต
ภูมิกับการสพบ้านไผ่เพื่อสอบถามรายละเอียดของคดีและเร่งรัดให้จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาเลยนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไปจับกลุ่มจนได้นะครับในต้นที่ก่อเหตุเนี่ย
ชื่อจริงก็คือนายเอกชัยพีรภาคอายุสามสิบสองปีนี่ฮะ
ต้นหรือว่าบิ๊ก อืม ใครสักคนที่จริงใจเนี่ย
เขาก็เลยอ้างว่าเขาหน้าตาไม่ดีก็เลยใช้รูปผู้ชายคนอื่นเป็นโปรไฟล์ในเฟซบุ๊ก
โอ้โห จำไว้เป็นอุทาหรณ์นะฮะ น้องหนูคุณผู้หญิงทั้งหลายนะครับ
ไปจับได้ที่แคมป์คนงานก่อสร้างในหมู่บ้านหนองแวงโองตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่
พร้อมกับรถจักรยานยนต์คัน ที่ขี่ไปรับ ผู้เสียหายแล้วพาไปที่รีสอร์ท ก็คือว่า ก็จะ
แต่ว่านายเอกชัย สารภาพบอกว่ารู้จักกับหญิงสาวชาวลาวคนนี้จริง
รู้จักทางเฟซบุ๊กและขอยืมเงินจริง โดยหลังรู้ว่าผู้เสียหายเลิกกับแฟนหนุ่มชาวลาวแล้ว
เขาก็ขอคบเป็นแฟนแต่ยืนยันว่าไม่ได้หลอกลวงมาข่มขืน
ผู้เสียหายเนี่ย เดินทางมาหาเขาเอง แล้วที่ ทำไปเนี่ยนะ ลงมือ พังโทรศัพท์ของเขา
ลงมือขืนใจอะไรเนี่ยก็เนื่องจากอารมณ์หึงหวงเพราะว่าพอมาเจอกันแล้ว
ผู้เสียหายเอารูปแฟนเก่าในโทรศัพท์มาอวด
ค่ะ ได้เคยยืมเงินเขาเกือบหมื่นบาทจริงไหมคะ ถามว่ายืมใช่ครับใช่ยืมจริงอยู่
แล้วอย่างวันเกิดเหตุเอ่อเกิดเหตุอะไรขึ้นในห้องคะ
ก็คือว่าตอนนั้นเขาเอารูปแฟนเก่าสิ่งที่ผมผมไม่ได้ตั้งตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทุบโทรศัพท์
พอเขารูปแฟนเก่ามาให้ผมดู ผมถึงได้ทุบอะครับ
ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเอาตอนนั้นเขาขอเอาโทรศัพท์ติดต่อพ่อ
ผมก็เอาให้เขาแล้ว แล้วเขาก็ไปลบเฟซในเพื่อนทั้งอะไรอะไร
เขาเอาเฟซมาให้ผมดู นี่รูปแฟนเก่าผมก็เลย
เพราะตอนนั้นตอนที่คบกันเขาไม่เคยบอกว่าเขามีแฟน
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาเลิกกับแฟนไปแล้วตั้งแต่สมัยตอนเขาเรียนอยู่ปห้าปหก
ถามว่านั่นไหมผมก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะหลอกเขานะครับ
ผมยังไม่ได้ให้มาผมก็บอกว่าให้กลับมากับพี่สาวก่อนก็ได้ครับ
ที่โทรศัพท์ของผู้เสียหายพังเละ
ฝ่ายหญิงโชว์รูปแฟนเก่าให้ดูเนี่ยเละแบบนี้เลยเลยเครื่องทิ้ง
ก็สุดแต่จะกล่าวอ้างกันแล้วกันนะครับเพราะว่าตำรวจเขาก็แจ้งข้อหาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
นายเอกชัยก็ถูกแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวหญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาตน
ข้อหากักขังนวงเหนียวข้อหาทำให้เสียทรัพย
แล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
เพราะไปหลอกลวงผ่านทางนั้นนะครับก็ส่งตัวผู้เสียหายไปตรวจร่างกาย
ที่โรงพยาบาลบ้านไผ่ด้วยนะครับ แล้วก็จะดำเนินคดีกันต่อไปเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ